ก็คงจะถามใครไปไม่ได้นอกจากคนในพรรคเพื่อไทย

เขาบอกว่าตอนนี้หัวหน้าพักเพื่อไทยต่างเดินทางทยอยเข้าพักแล้วนะคะ
แน่นอนว่าก็คงจะไปถกกันในเรื่องของแนวทางการจัดตั้งรัฐบาล
ยังไม่ได้มีการตอบชัดออกมาว่าจะจับมือกับใคร
แต่ผู้สื่อข่าวของเรานี่แหละเดี๋ยวจะให้คำตอบมาได้
เพราะเห็นบอกว่าได้สัมภาษณ์คุณหมอชนน่านด้วย

ใช่ค่ะติดตามได้เลยนะคะกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะ
ตอนนี้รายงานสดมาจากพรรคเพื่อไทยค่ะ

ค่ะประเด็นที่หลายๆคนจับตาวันนี้นะคะ
ก็คือเรื่องของการเตรียมจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะคะ
หลังจากที่ผลคะแนนออกมาเป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะว่า
พรรคก้าวไกลได้คะแนนมาอันดับหนึ่ง
แล้วก็จะได้เป็นพักแกนตั้งรัฐบาลค่ะ
เช้าวันนี้ค่ะบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยก็มีการหารือกันของกรรมการบริหารพรรค
รวมถึงนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็เดินทางมาร่วมประชุมหารือด้วยค่ะ
ซึ่งเช้านี้ค่ะคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็ได้มีการนัดหมายเพื่อประชุมหารือถึงแนวทางต่าง
หลังผลคะแนนการเลือกตั้งออกมาชัดเจนว่า
พรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
และจะได้เป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
วันนี้จึงต้องมีการพูดคุยหารือกันเพื่อหาข้อสรุป
ก่อนจะออกมาเป็นข้อชัดเจน
แล้วก็ประชุมกับคณะกรรมการบริหารชุดใหญ่
รวมถึงต้องแจ้งแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนทราบในช่วงบ่ายค่ะ
โดยคนแรกที่เดินทางมาถึงที่ทำการพรรคเพื่อไทย

ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวก่อนประชุมว่า
วันนี้กรรมการบริหารพักจะมีการพูดคุยเพื่อกำหนดแนวทางการทำงาน
หลังจากที่ มีการดำเนินการต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็เพื่อกำหนดทิศทางว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปค่ะ
แล้วก็มีการย้ำว่าพักเพื่อไทยได้แสดงท่าทีชัดเจน
รับเสียงของประชาชนที่ไว้วางใจพรรคก้าวไกลให้มาเป็นอันดับหนึ่ง
แล้วก็ยินดีที่พรรคก้าวไกลได้จะจะได้เป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
ส่วนจะร่วมมือกันอย่างไรนั้นพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคอันดับสอง
ก็ต้องฟังเสียงของพรรคอันดับหนึ่งว่าจะมีท่าทีทิศทางอย่างไร
ไปฟังเสียงความเห็นของคุณหมอชนน่านกันค่ะ
ในการ ร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเรา เราแสดงท่าทีไปชัดว่า
หนึ่งเรายอมรับในเสียงของพี่น้องประชาชน
เมื่อพี่น้องประชาชนมอบหมายให้กับพรรคก้าวไกลเข้าเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
เราก็ยินดีกับพรรคก้าวไกล แล้วก็ยินดีที่จะให้เขาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อันนี้เมื่อวานเราแสดงท่าทีอย่างนี้ไปอยู่แล้ว
ส่วนว่าจะร่วมมือกันอย่างไรเนี่ยเราเองฐานะเป็นพรรคอันดับรองเนี่ยนะครับ
เราเอง ก็ขออนุญาตฟัง ฟังพรรคเสียงอันดับหนึ่งเขา
เนี่ยเขาจะ มี ท่าทีมีทิศทางอย่างไรเขาจะพูดคุยกับเราอย่างไร
เราก็รออยู่ตรงนั้นนะครับรอรอตรงนั้น
จากนั้นนายเศรษฐาทวีสินค่ะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ก็เดินทางมาถึงที่ทำการพักเพื่อไทยด้วยสีหน้าที่สดชื่น
แล้วก็มีอิริยบทที่ผ่อนคลายนะคะ
พร้อมกับมีการถือแก้วกาแฟมา ก่อนจะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะ
มีการพูดถึงการแสดงความดีใจกับพรรคก้าวไกล

อย่างน้อยก็เป็นเสียงของฝ่ายประชาธิปไตยที่จะได้ชัยชนะค่ะ
และก็ได้เป็นฝ่ายในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
นายเศรษฐายังตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะคะถึงการเจรจาตั้งรัฐบาล
ว่าสองฝ่ายจะมีการเจรจากันอย่างไรนั้นนะคะ
ซึ่งส่วนตัวก็เชื่อว่าไม่ได้มีการพลิกคั่วในการตั้งรัฐบาล
เพราะตามกติกาชัดเจนอยู่แล้วว่าพักที่มีคะแนนเสียงอันดับหนึ่ง
ต้องเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลต้องทำตามฉันธรรมติของประชาชน
และก็คงไม่มีเงื่อนไขที่จะทำให้สองพรรคจับมือตั้งรัฐบาลไม่ได้
ซึ่งวันนี้หลังจากการหารือกับกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย
จะมีการแถลงข่าวถึงทิศทางในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ส่วนประเด็น ที่ดีใจด้วยอย่างน้อยก็เป็นเสียงฝั่งประชาธิปไตยที่ชนะนะครับ
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของของของพรรคก้าวไกลเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล ตาม กติกาตามกติกาชัดเจนครับ โอกาสในตอนค่ะค่ะโอกาสในตอนนี้เท่าที่เราดูแล้วแนวโน้มที่เราจะจับมือกับพรรคก้าวไกลเนี่ยมันเป็นมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมว่าก็ต้องให้กรรมการบริหารเป็นคนตัดสินนะครับแต่ว่าเรามาด้วยกันแล้วเราเป็นพรรคฝ่ายค้านร่วมกัน

เพราะมีแต่ดิวในที่แจ้งเท่านั้นค่ะ
ค่ะหลังจากการประชุมหารือกันในช่วงเช้านะคะ
ช่วงบ่ายค่ะนางสาวแพทองธารก็จะเดินทางมาที่ทำการพรรคเพื่อไทยเช่นกันนะคะ
เพื่อที่จะนั่งร่วมกันแถลงข่าวที่บริเวณชั้นเจ็ด
ที่เมื่อวานนี้เป็นห้องที่มีการตั้งวอรูมให้กับสื่อมวลชนค่ะ
ซึ่งบรรยากาศช่วงเช้านะคะมาจนถึงตอนนี้เนี่ย
แกนนำหลักก็มีเพียงคุณหมอชนน่านแล้วก็กรรมการบริหารพักบางส่วนเท่านั้นค่ะ
แล้วก็คาดว่าบรรยากาศช่วงบ่ายน่าจะคึกคักค่ะ
แล้วก็รอติดตามนะคะว่าแนวทางในการหารือที่จะจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราวันนี้ทั้งวันนะคะก็ยังเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่พรรคเพื่อไทยค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
ขอบคุณนะฮะนี่คือจุดแรกจุดสำคัญนะครับ
ก็คือเพื่อไทยนะฮะก็ยังคงสงวนท่าทีกันแหละ
ต้องรอดูว่าพักอันดับหนึ่งก้าวไกลจะแถลงออกมาตอนเที่ยงว่าอย่างไรบ้าง
และบ่ายโมงใช่ไหมที่เมื่อกี้บ่ายโมงครึ่งใช่ไหมที่เพื่อไทยนัดแถลงต่อนะครับ